เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีและเป็นครั้งแรกครั้งแรกที่นักข่าวจะได้ เจอท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเจอกันถามกันแล้วตอบกันยังไงอะ
อันนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ ได้ยินไหมอะ
คือนี่คือคำตอบของนะครับ พลเอกประยุทธ์
เหมือนนักข่าวถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ช็อตแรกช็อตตอนเช้าพอ

คือจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้

นายอนุทินชาญวีรกูลนายทรงศักดิ์ทองศรีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนและนายอิทธิพลคุณปลื้ม
ส่วนสามปครับสามปมาร่วมการประชุมครบนะ
ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์บิ๊กป้อมพลเอกประวิทธิ์
แล้วก็บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์นะครับ
ส่วนพลเอกประวิทย์นี่ท่านไม่ได้ให้สัมภาษณ์

นะครับขณะที่บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์
นักข่าวก็ถามเกี่ยวกับอนาคตทางการเมือง
บิ๊กป๊อกว่าไงบิ๊กป๊อกเคยพูดแล้วเนี่ย
เคยพูดแล้วลองฟังดูหน่อยฮะ ท่านขาได้คุยกับท่านนายก
ไหมคะ ได้คุยกับท่านนายกบ้างไหมคะ ถึงทิศทางการเมืองหลังจากนี้อะค่ะ เออยังไม่ได้เจอยังไม่ได้พูดต้องอย่าง เห็นเหมือนมีสัญญาว่าท่านนายกจะวางมือครับผม ท่านนายกจะได้พูดคุยบ้างหรือไม่เลยครับ ครับผม ทำไม หมายถึงผมเหรอ ผมก็บอกไปตั้งแต่ต้นแล้ว ได้ได้ให้กำลังใจท่านนายกยังไงบ้างไหม
พลเอกอนุพงศ์พูดถึงอนาคตของตัวเองไว้
ย้อนกลับไปนะครับถ้าใครจำไม่ได้

สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้โหนักข่าวอุตส่าห์ไปค้นมาท่านพูดว่ายังไง
ท่านไปพูดในพิธีเปิดการสัมมนาอบตที่จังหวัดเชียงใหม่
ว่าท่านหมดไฟแล้ว ท่านหมดไฟแล้ว อืม
นะครับแต่จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนั้นทำงานครับ
ค่ะ นี่พอพี่เบิร์ตเอาให้ได้ดูตอนแรกตอนเช้าใช่ไหม
ที่พลเอกประยุทธ์ตอบแบบนั้น
ทีนี้พอหลังจากประชุมคอรมอเสร็จนักข่าวรอเลยนะคุณผู้ชม
รอจะสัมภาษณ์พลเอกประยุทธ์แล้วเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
เพราะหนึ่งคำถามสำคัญอยากรู้ว่าอนาคตทางการเมืองของท่าน
จะไปต่อหรือพอแค่นี้ นี่ค่ะตอนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ครับ
เดินออกมามาให้สัมภาษณ์สื่อนะคะท่านก็บอกค่ะ
บอกว่าเลือกตั้งเสร็จก็ยังต้องทำหน้าที่
เป็นนายกรัฐมนตรีต่อจนกว่าจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพักการเมืองทุกพักที่ได้คะแนนเสียงจากประชาชน
แล้วก็ขอให้คนไทยร่วมมือกันสร้างความรักความสามัคคีปราศจากความขัดแย้ง
แต่ทีนี้พอถามพอถามว่าท่านคะท่านคะ
จะวางมือทางการเมืองเลยหรือไม่คะ
อยากให้คุณผู้ชมลองฟังฟังคำตอบของพลเอกประยุทธ์ดูเองละกันค่ะ
ที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะครับ สำหรับผมนั้นระหว่างที่รอรัฐรัฐบาลใหม่เข้ารับหน้าที่ ผมก็จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้ารัฐบาลต่อไปให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ
หันหลังให้การเมืองหรือว่ายังอยู่ช่วยต่อไปคะท่านคะ
นักข่าวก็ยังยิงคำถามคุณตายสิริวัณรักษัตริย์ก็ยังถามต่อเหมือนกันค่ะ
รวมถึง ถามมา ด้วยนะมี นักข่าวถาม นายกว่านะ สามารถจัดตั้งรัฐบาล
ท่านยังสู้อยู่ใช่ไหมแล้วก็ยังอยู่กับพักรวมไทยสร้างชาติใช่ไหม
มีความเป็นไปได้ไหมที่พักเพื่อไทยจะจับมือกับรัฐบาลเดิม
ซึ่งตรงนี้จังหวะนี้ค่ะคือท่านเดินไปด้วยไงแล้วพลเอกประยุทธ์ตอบ
ตอบแค่ว่าแบบไม่ทราบแล้วเมื่อถามอีกว่าจะก้าวข้ามลอยแพ้ก้าวไกลหรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเอาก็มองไปสิเนี่ยแล้วก็คือเป็นคำตอบที่แบบสั้นมากจริง
นักข่าวบางคนยังไม่ได้ยินเลยแล้วก็หันมาบอกกันเองว่าพลเอกประยุทธ์ตอบมาแบบนี้

ที่อัด ไว้ ว่าได้ยิน ว่าอะไรนักข่าวอะนะค่ะ การ ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล เออ
แล้วเมื่อวานนี้ที่คนจับตาดูอยู่คุณผู้ชมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งก็คือ
แล้วพลเอกประวิทย์กับพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะมีจังหวะได้คุยอะไรกันหน่อยไหม

เหมือนพลเอกประวิทย์กำลังจะเดินออกไปแล้วนะ

นี่น้องมาเรียก
ก็เลยต้องหันไปคุยกันหน่อยไปดูตอนนั้นหน่อยฮะ
สั้นนะฮะ สั้นคือไปพักผ่อน
ไปพักผ่อน ไปพักหรือกลับบ้าน
ตอนก่อนเลือกตั้งใครมาเสี่ยมว่าเขามีปัญหากัน

เขาไม่รักกันแล้วดูสิ
น้องเจอพี่พี่เจอน้องดูยิ้มแก้มแตกเลย

ตอนแรกเกือบเดินออกไปแล้วพลเอกประวิทย์เนี่ยคุณผู้ชม
ก็บอกว่าท่านคะท่านคะพลเอกประยุทธ์เรียกค่ะ

คุณผู้ชมฮะลุงตู่เนี่ย
พลเอกประยุทธ์เนี่ยถามว่าพี่จะกลับบ้านเลยหรือไปพัก

นักข่าวมีโอกาสได้ถามพลเอกประวิทย์ว่า
หรือรอดูพักเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลก่อน
พลเอกประวิทย์ก็ยิ้มนะ

แล้วพอถามย้ำว่าได้คุยกับพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า

ท่านก็ขึ้นรถกลับออกไปทันทีเลยครับ ค่ะ
แล้วบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้พลเอกประวิทย์ก็ไปประชุม
คณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ
แล้วก็เจอสื่อรุมถามอีกว่าท่านท่านมีใครมาชวนร่วมรัฐบาลหรือยัง

คืออย่างที่เรารายงานไปว่ามันมีกระแสข่าวว่า
อีกซีกหนึ่งมีการ รวมเสียงกันไปแล้วไปคุยกับทางสว ค่ะ
แต่ลุงป้อมไม่ตอบนะเรื่องนี้ นี่ฮะแล้วท่านก็ขึ้นรถไปเลยครับครับ